คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ

นะคะเพราะว่าความกระตันยูค่ะน้องการทัศนะค่ะเพราะว่าล่าสุดวันนี้เลยเนี่ยที่เรารายงานข่าวอยู่

ครั้งหนึ่งตอนที่เขายังไม่ดังเคยไปขอขึ้นเวทีลำไย
พี่ลำไยใจดีให้ขึ้นเวทีด้วย
แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันนะเห็นไหมคุณผู้ชมโปสเตอร์แบบนี้เลย
ลำไยเนี่ยค่ะเจอลำไส้คุณแผนอะไรอย่างนี้
โสเตอร์มันทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งประเทศไทย
บรรยากาศเก่ามันกลับมาความสุขเกิดขึ้นกับตัวเอง

สมัยที่ผมยังเริ่มเพิ่งเข้าวงการใหม่นะครับ
ออกเพลงใหม่เนี่ยผมก็จะไม่มีเวทีขึ้น
เพราะเราเองยังไม่มีเพลงที่เป็นที่รู้จัก
ผมเองก็ต้องอาศัยเวทีของพี่ลำไยขึ้นคู่กับพี่ลำไย
ไปขอไปขอพี่เขาขึ้นไปขอพี่เขาร้องด้วย
จนมาวันนี้ก็มีผลงานที่เป็นของตัวเองนะครับ
ก็มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่เขาอีกครั้งครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเรื่องราวของน้องการยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ
พูดถึงความฝันค่ะน้องการก็มีความฝันเหมือนกันค่ะ
คืออยากเป็นศิลปินนักร้องนะคะตอนนี้ก็ได้เป็นแล้วค่ะ
และอีกหนึ่งความฝันคุณผู้ชมรู้ไหมคืออะไร นั่นก็คือการขึ้นบนเวทีลิเก ร้องรำแบบนี้สักครั้ง แบบนี้เลยนะ อะไรจ๊ะ
แบบลิเกแบบนี้เลย ลูกคอดีมากเหมาะจะไปยกฉากลิเก ไม่ร้องลิเก สิ คน อาจจะยังไม่รู้ นี่ว่าจริงๆอะฉันพี่แจ๊กกะลีนอะ ชอบ ชอบลิเกตั้งแต่เด็กเออนะคะ เออ อ่า แจ๊กกะลีน

สุดน้องการได้มีโอกาสไปร้องเพลงนะคะบนเวทีลิเกเรียบร้อยแล้วนะคะ

คือได้ฟังอยู่เหมือนกันเพราะมันเป็นเวอร์ชันที่แบบมีลูกเอื้อน
มันมีเขาเรียกเสน่ห์อีกแบบ อันไหนเจ๊ลองแบบ
ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเสียงขึ้นสูงไม่ไหว
วันแม่ด้วยอยากให้คุณผู้ชมฟังเรื่องราวดีมากกว่าใช่ไหมจ๊ะ
เอาไว้ไปฟังเวอร์ชั่นแบบว่า original แล้วกันนะคะ
หรือไม่เนี่ยก็เปิดรายการบันเทิงไทยรัฐแล้วย้อนหลังก็ได้
น้องเคยมาร้องเพลงที่รายการเราอยู่นะจ๊ะ